มีเรื่องมาเตือนภัยอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนคุณก็ใช่ว่าจะปลอดภัยข้างถนนก็ใช่ว่าจะปลอดภัยแม้แต่ในห้างเดี๋ยวนี้ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยค่ะ
มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปทานข้าวเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าโจรแสบสองคนเนี่ยเห็นไหมฉกไปแล้ววงกลมสีแดงอะค่ะเอาไปแล้ว
แล้วสักพักหนึ่งตีเนียนเดินออกไปเลยค่ะเดินออกไปเลยนะคะณตอนนั้นผู้เสียหายเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวมา รู้ตัวอีกทีเอ้ากระเป๋าฉันอันตรธานหายไปไหนแล้ว ค่ะ
คนร้ายสองคนนี่แหละค่ะทำทีประกบหน้าประกบหลังคนหนึ่งเนี่ย
โทรศัพท์อีกคนหนึ่งอาศัยจังหวะเจ้าของเผลอ ฉกมาเลยจ้ะ
แล้วเอากระเป๋าใบนั้นใส่ถุงดำที่เตรียมมาแล้วเดินหลบหนีไปเลย
หญิงสาวเจ้าของกระเป๋าเนี่ยได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
กระเป๋าหรูใบนี้ มีทรัพย์สินอีกหลายรายการอยู่ในกระเป๋าที่คนร้ายฉกไป
รวมมูลค่าความเสียหายสักประมาณหนึ่งแสนบาทหลังเกิดเหตุก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดจากทางห้าง
ก็เลยพบพฤติกรรมสุดแสบของสองสาวนี้นะคะเอากระเป๋าไปแล้วเสร็จปุ๊บ
รีบพากันเดินออกจากห้างไปขึ้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหลบหนีไป
เบื้องต้นนะคะเจ้าของกระเป๋าเองก็มีการไปแจ้งความไว้ที่สอนอห้วยขวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเอาคลิปนี้ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นมาเตือนภัยฝากเป็นอุทาหรณ์คนใช้บริการตามร้านอาหารที่ไม่มีขอบกั้น
ให้ระมัดระวังกระเป๋าให้มากขึ้นเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแบบนี้
แล้วอัปเดตค่ะคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลนะคะคนร้ายหลังจากที่หลบหนีไปแล้วไปไหนคุณรู้ไหม
สยามค่ะไปเซ็นเตอร์พอยต์แถวสยามแสบมากไปเทของในกระเป๋าทิ้งหมดเลย
กะว่าจะเอาแต่กระเป๋าไงเพราะกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าหรูมันแพงเอาไป ขายต่อได้ มันแพงมันแพง ค่ะ
ล่าสุดค่ะเป็นข่าวดีสำหรับผู้เสียหายนะคะเที่ยงคืนที่ผ่านมาเจ้าของกระเป๋าบอกว่า
ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายทั้งสองคนได้แล้วของทั้งหมดได้คืนยกเว้นพวกเครื่องสำอางกับ
นั่งรับประทานอาหารนะบางคนวางไว้ข้างหลังแบบนี้ไงแล้วมันมองไม่เห็นนะเนาะ
ฉันด้วยคนหนึ่งนะ เอาวางไว้บนตักนะทีนี้นะคะ